พาไปดูเรื่องราวของน้องไฮเตอร์ค่ะถ้าจำกันได้
กันยายนที่ผ่านมามีคุณยายวัยแปดสิบปีคนนึง
ออกมาประกาศตามหาหลานว่าหลานหายตัวไปจากบ้าน
ไปแจ้งคงแจ้งความเอาไว้เลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยา
หายไปนานตามหากันอยู่นานล่าสุดค่ะ ยี่สิบหก ตุลาคม
น้องไฮเตอร์กลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะน้องเล่าให้ฟังด้วยว่า
ไปกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายวัญชาติและที่สำคัญ
ระหว่างที่อยู่กับผู้ชายคนนี้น้องโดนล่วงละเมิดทางเพศ
หลายต่อหลายครั้งด้วย ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ก็ต้องคุมตัวนายวัญชาติจิตบุญชื่นวัยสี่สิบแปดปี
ชายที่พาตัวน้องไฮเตอร์มาสอบสวนเพิ่มเติมแล้วค่ะนายวัญชาติเองยอมรับเลยนะ
เขาไปเจอน้องไฮเตอร์ที่ลานจอดรถวัดท่าการร้องในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็ชวนน้องไปเที่ยวไปกันหลายที่เลยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันสองคนนี่แหละไปกันทั่วภาคอีสานทั่วภาคตะวันออก
และสุดท้ายมาจบอาศัยอยู่ที่ชลบุรี และระหว่างทางท่องเที่ยวก็ล่วงละเมิดทางเพศน้องหลายครั้งด้วย
พอตรวจสอบดูก็พบว่ารถมอเตอร์ไซคันที่นายวัญชาติใช้ตระเวนขี่ไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ย
เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยมาอีก ตรวจสอบประวัติวันชาติไป
ก็ปรากฏว่าเป็นบุคคลเคยต้องโทษในคดีพรากผู้เยาว์เด็กชายปี ห้าเก้า ที่จังหวัดตราด
ตอนนั้นโดนจำคุกไปสองปีพ้นโทษเสร็จเอ้าก่อเหตุลักทรัพย์ก่อเหตุช่อโกงทรัพย์ก่อเหตุเสพยาเสพติดไปอีกค่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงาแล้วก็สหวิชาชีพ
นำตัวน้องไฮเตอร์มาสอบสวนแล้วก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียดแล้วนะคะ
ซึ่งคุณแม่ของน้องไฮเตอร์ก็เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีกับนายวัญชาติ
ในข้อหาพรากผู้เยาว์แล้วก็กักขังหน่วงเหนียวด้วยค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีที่น้องได้กลับมาพบกับครอบครัวแล้ว
แต่ว่าต้องเยียวยาสภาพจิตใจกันหน่อยแล้ว
เพราะว่าแม้ว่าจะไปกันหลายที่แต่คือจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
คือมันก็เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นทางจิตใจของน้องด้วยนะคะ